ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ รู้ยัง ตรุษจีนมาแล้ว พิเศษรับตรุษจีน มาเต็มเต็มสิบสองราศี เดือนกุมภาพันธ์ ใครเฮงมาก เฮงน้อย เอ้า เช็คดวงด่วน ราศีเมษ
เรื่องความรักอาจจะไม่เปรี้ยงป้างพอมีลุนแต่เรื่องการเงินแต่เอียอังเปาจะไหลมาเทมามีเงินแล้วให้รางวัลกับตัวเองซะจัดไปกับชุดแฟชั่นต่างๆโดยเฉพาะสีแดงแซ่บๆเผื่อจะได้คู่สักทีเพียงยางเสื้อผ้ากระเป๋าคอลเลกชันมงคล จ้าบมากราศีพฤษภตรุษจีนนี้ผู้ใหญ่เพ่งเล็งคุณเป็นพิเศ
หรือไม่ก็หางานให้คุณเพิ่ม คุณพระ เอาเป็นว่าช่วงนี้ทำอะไร ก็ทำให้เต็มที่ อย่ายัง เอาให้สุด
ราศีเมถุน เรื่องเฮงเฮงของชาวเมถุนไม่ได้มาเป็นเรื่องการเงินว้าแต่จะมาในรูปแบบของใหญ่ๆบึ้มบึ้มรวมไปถึงเลขเด็ดสองตัวสามตัวนั่นไงรวยรวยรวย
ราศีกรกฎช่วงนี้รับน้อยจ่ายหนักโดยเฉพาะตรุษจีนนี้หาของเล่นของใช้หรือพาลูกหลานไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บุญยิ่งนักนะเออ
ราศีสิงห์เดือนนี้คุณมีเสน่ห์อย่างชัดเจนแล้วยิ่งตรุษจีนนี้ใกล้กับวันวาเลนไทน์แล้วด้วยโอ้โหไม่อยากจะเมาเรียกว่ารักรุ่งพุ่งเกินเงินทองกระหน่ำเข้ามาได้เลยชาวสิงห์รับหมดความเฮงแบบนี้หลีแนะนำ
ร่วมชมนิทรรศการหยกสวรรค์และของล้ำค่าเพื่อความเป็นสิริมงคล และไปชมสัตว์เทพมงคลสี่ทิศ มังกร หงส์ เต่า เสือ ตามคติความเชื่อของจีน
อย่าลืมวางแผนการใช้จ่ายด้วยนะจ๊ะ ราศีพิจิก เดือนนี้คุณตั้งตัวตั้งสติได้
นายไว้ใจ เพื่อนไว้ใจ ได้รับมอบหมาย และให้ความสำคัญกับคุณ ได้รับโอกาสใหม่ๆ
ที่ยังไม่เคยลอง แบบนี้ต้องฉลอง ออกไปหาองเท้าคู่เก่ง ใส่เพื่อความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นส้นสูง
พาไป ไปจนถึงที่สบายสบาย อื้อหือปังมาก ราศีธนู ช่วงนี้ทำอะไรให้คิดถึงใจเขาใจเรา
อย่าใช้อารมณ์ตรุษจีนนี้เรื่องเฮงเฮงพับกบพับเก็บไปก่อนใช้เหตุผลให้มากมากเข้าไว้เดี๋ยวจะดีขึ้นเอง
ราศีมังกร การเงินโดดเด่นกว่าที่ผ่านมา ใครมีหนี้ก็เคลียร์หนี้ได้สำเร็จ มีรายได้พิเศษ ได้ของขวัญ
ของรางวัลถือว่าโชคดีเฮงสุดๆจังหวะดีๆแบบนี้พาคนที่รักไปกินของอร่อยเอาให้พุงกาง
ราศีกุม เดือนนี้ชาวกุมอาจมีการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนเจ้านาย หรือย้ายที่ทำงาน เป็นจังหวะเฮง
การเงินมีโอกาสเพิ่มขึ้นรายได้จรก็มีสิทธิ์มากยิ่งขึ้น
โอ้โห นี่มันเฮงเงินเฮงทองชัด
ๆ อะ ช่วงตรุษจีนแบบนี้ หรือว่าอัปเกรดลุคตัวเองหน่อย
พวกกระเป๋าเก๋ๆ นาฬิกาเครื่องประดับวับวับแวมแวม
ราศีมีน ความเฮงยังมีไม่มาก แต่ความยากนั้นมีเยอะ ติดติดขัดขัดไปหมด
ใจเย็นใจเย็นจะมีตัวช่วยมาคลี่คลาย
คราวนี้ละจะดีขึ้นเฮงวันเฮงคืนเลยทีเดียว
ยัง ยังไม่หมด หลี่แถมให้ หลี่มีเมนูอาหารมงคลมาแนะนำกัน
ฟังให้ทันนะนี่เลยแอปเปิลมงคล
ตับไก่ปูกุ้งเป๋าฮื้อเสี่ยวหลงเปาคะน้าผัดโหงวก้วยปลิงทะเลซุป
ไก่ซุปเสฉวนขนมผักกาดแปะก๊วย ว้าวว้าว เพียบเลย
รับรองความหมายดีๆทั้งนั้น จัดไป มามาลิได้เวลาขายของ
ตรุษจีนนี้ที่หลีบอกไปทั้งหมดหาง่ายมาก
เทศกาลตรุษจีน พร้อมจับจ่าย ไหว้ กิน เที่ยว ที่เดียวที่
ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
จบข่าว วันนี้ไปละค่ะ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้
สวัสดีมีชัย I love you.